เสียแป้งนาโนตอยู่ไหน
เสียแป้งนาโนตอยู่ไหนพวกเจ้าหาได้หรือยังอะ

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาจนวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลา
อายไหม
อายไหมตั้งแต่ที่เขาลงลิฟต์เดินออกไปพวกเจ้าอายกันไหม

ถามใครก็รู้อยู่ ถามอยู่สองหน่วยงานน่ะเออ ที่
มันล่วงเลยมาตั้งกี่วันแล้วอะดอม

โอ้โห เออ หมายถึงพี่เบิร์ต
ที่นรกขุมไหนของพี่เบิร์ตใช่ไหม อ่า
อะพักไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตคิดคำตอบก่อน
ตอนนี้มาดูเสียแป้งนาโนตก่อนละกันค่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้ก็ยังไม่รู้
แต่มีความเป็นไปได้ที่จะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจโทธนาชูวงศ

รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ประชุมติดตามตัวเสียแป้ง
ไปประชุมกันที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
สอบปากคำใครบ้างที่โดนจับมาได้ก่อนหน้านี้
บิ๊กจักรี ปอยจีรวุฒิลูก น้องของเสียแป้งนั่นแหละอ่าครับ
ก็ออกมาบอกกับนักข่าวนะออกมาเปิดเผย
บอกว่าบิ๊กกับปอยเนี่ยยอมรับยอมรับแล้วนะคะ
พาเสียแป้งไปส่งจริงหลังจากนั้นก็แยกย้าย
แต่ไม่มีส่วนร่วมในการพาเสียแป้งหลบหนี
แต่ตำรวจมั่นใจคือตำรวจใช้คำนี้

แต่ตำรวจมีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดทั้งสองคนได้
แต่เขาว่าเขาว่าตำรวจกับนักข่าวมารอบแล้วนะ
มั่วเสนอข่าวมั่วนะ

ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ว่าตอนนี้เสียแป้ง
น่าจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วตำรวจบอกนะ

อาจจะไปทางท่าเรือรามังมุ่งหน้าไปยังเกาะลังกวีมาเลเซียนะคะ
เพราะว่าเส้นทางตรงนั้นออกไปต่างประเทศได้หลายทาง
หรือช่องทางธรรมชาติ

ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วเจอหลักฐาน
ยืนยันว่าข้ามไปต่างประเทศจริงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ก็จะต้องให้ตำรวจทางการตำรวจทางการสืบสวนเนี่ยเขาจะมีการออกหมายแดงต่อไป
แล้วก็จะมีการประสานเจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตมแต่ละประเทศเอาไว้ด้วย
ทีนี้ ประเด็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สี่นายที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เสียแป้งหลบหนีเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์สี่นายมีความผิดจริงๆตำรวจก็จะออกหมายจับต่อไปด้วย
รวมถึงเรื่องพลเรือนนักการเมืองรายอื่นที่มีเบาะแสว่าเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
ถ้าเกิดหลักฐานชัดเจนก็จะมีการออกหมายจับทั้งหมดนะคะ
มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะหลบหนีออกต่างประเทศ
ก็เป็นไปได้ครับเรารวบรวมพยานหลักฐานถ้าว่าผิดเราก็ต้องดำ

ไม่หนักใจ ไม่หนักใจเพราะว่าเราทำเต็มที่
นี่ค่ะคุณผู้ชมส่วนผลสอบสี่ผู้คุมทางกรมราชธรรม
ก็ขอเลื่อนสรุปผลการสอบออกไปก่อน
หลังจากขอเวลาไว้ห้าวันก็คาดว่าจะมีความชัดเจนวันนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความคืบหน้า
แล้วก็ไอ้พวกภาพเก่าต่างเนี่ยนะที่เคยเห็นว่าอะไรนะ
เสียแป้งนั่งถ่ายรูปในงานอยู่กับ คุณเดชอิศขาวทอง
ใช่อันนี้คุณเดชอิตเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะว่า
เขาบอกว่าคือตัวเขาเองคุณเดชอิต
เขาเป็นลูกครึ่งสงขลาพัทธลุงพ่อเป็นสงขลาแม่เป็นพัทธลุง
ฉะนั้นสองจังหวัดนี้ คนในพื้นที่ก็จะรู้จักคุณเดชอิตเป็นอย่างดี
แล้ววันนั้นเหตุการณ์วันนั้นคือวันที่มีรูปปรากฏเนี่ย
เขาไปส่งผู้กำกับคนหนึ่งซึ่งย้ายไปเป็นผู้กำกับสภเขาชัยสน

แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปคนนู้นคนนี้มาถ่ายรูป

ถูกต้องแต่ก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็คุมตัวบิ๊กกับปอย
ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เครื่องพันธนาการอย่างแน่นหนา
เพราะว่าป้องกันการชิงตัวเมื่อสอบถามทั้งคู่เนี่ย
ทั้งคู่ก็ยังตอบสื่อมวลชนนะ
แล้วตอบว่าอะไรลองฟังดูหน่อยละกันค่ะ
วันนี้เกียรติเกียรติเลยมา บ่ายใจนะ ยังเหมือนเดิมนะ นะบ่ายใจขึ้นไหมวันนี้ ไม่ได้เกียรตินะ โอเค บ่ายนี้แล้วก็ ไม่มีให้เกียรติไม่ทำให้พิธี ผมไม่เกียรติไม่เกียรติ พี่เบิร์ตท่าทีไม่เหมือนวันก่อนวันก่อนบิ๊กจักรียังต่อว่านักข่าวมั่วลงข่าวมั่วแต่ว่าวันนี้พอนักข่าวถามคือเขาบอกก็ไม่ได้เครียดอะไรนี่
ก็มีรอยยิ้มบาง ไม่เครียดยิ้มแย่ๆหน่อยอะ ทีนี้ชุดสืบสวนส
แล้วเอาพวกรูปภัณฑ์สันธารของไหม

กลายเป็นว่าไหมไม่ใช่แค่ไปเฝ้าไข้เฉยแล้วนะ

คือนี่ไงเจ้าของร้านขายอุปกรณ์เดินป่า
เขาบอกว่าก่อนวันเกิดเหตุ

เข้ามามาซื้อกุญแจมือ

แล้วเจ้าของร้านก็ขายให้ตามปกติ
เพราะว่าก็เข้าใจว่าเหมือนกับนายตำรวจสั่งให้มา
ทีนี้คือเราก็พยายามถามแหละว่า
เอ๊ะอยากรู้กุญแจมือเนี่ยมันสามารถเอาไปไขด้วยกันได้หรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจมือยี่ห้อเดียวกัน
ไอ้ลูกกุญแจมันก็สามารถไขกันได้
แล้วยี่ห้อนี้ยี่ห้อที่เอาไป
ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันกับที่บอกตำรวจใช้
นี่ไงทีนี้ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานต่างเดี๋ยวจะดำเนินการ
กับผู้ที่ร่วมขบวนการทั้งหมดด้วยนะคะ
ยิ่งสืบยิ่งค้นยิ่งเจอเงื่อนงำ